ดิฉันให้ดูภาพนี้หน่อยเราก็ไม่ได้เห็นกันนานแล้วค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาลุงตู่อดีตนายกรัฐมนตรี
ล่าสุดไปญี่ปุ่นก็ไปพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ
แล้วก็มีการโพสต์ภาพอิริยาบถของการพักผ่อน
ลงในเฟซบุ๊คคนไปดูกันเต็มเลยค่ะ
นี่ไปซื้อไอติม เนี่ยทานไอ ติมนะคะ อื ม
ในรอบสิบปีพลเอกประยุทธ์ นะโอ้ไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้เหมือนกันนะคะ ครับ โอ้โห
ในรอบสิบปีที่ไปท่องเที่ยวต่างประเทศ
ไม่เคยเห็นเลยมากกว่านะครับ ครับ ค่ะ เนี่ยค่ะ
แล้วก็โพสต์ซึ่งบอกว่าแหมเป็นครั้งแรกในรอบกว่าสิบปี
ที่ได้มีโอกาสพาครอบครัวเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนต่างประเทศ
ก็ขอเอาภาพมาฝากแล้วก็ได้ไปเที่ยวหลายที่นะคะทั้งในและนอกประเทศ
ไปญี่ปุ่นก็ได้พบคนไทยเข้ามาทักทาย
ก็ขอบคุณทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจและความระลึกถึงกันตลอดไป
สบายๆทานไอศกรีมนะคะก็ไปตั้งแต่สิบหกตุลาคมจะกลับถึงไทยยี่สิบเอ็ดอ๋อกลับมาแล้วนะคะยี่สิบเอ็ดตุลาคม
อันนี้คือลุงตู่นะคะขณะที่อีกมุมหนึ่งคุณพิธา นะคะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นี่อยู่นิวยอร์กค่ะนะคะ
ก็ไปงานกาล่าดินเนอร์ใช่ไหมคะจากนิตยสารไทม์ที่เชิญมา
ผู้นำสร้างการเปลี่ยนแปลงผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตอยู่ที่นิวยอร์ก
งานจัดขึ้นเมื่อคืนนี้ก็เห็นคุณพิทาถ่ายรูปกับบุคคลสำคัญหลายคนเลย

เป็นนักแสดงนักเคลื่อนไหวภาคประชาสังคม
นะคะเนี่ยค่ะ ครับเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ
ไม่แน่ใจว่าพลเอกประยุทธ์ไปเมืองไหนบ้างนะครับ

ใช่ไหมสิบหกถึงยี่สิบเอ็ดนะครับ
ของพลเอกประยุทธ์ก็มีรูปคู่ก็ถ่ายกับคู่ภรรยาของท่าน
ใช่คุณนราพรจันโอชาด้วยนะครับ